สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
กลับมาในช่วงนี้น้องใบตองสายย่อเหรอครับ

สายขูดมะพร้าวนี่ดูท่าทางเขา

แล้วนะคะช่วยแพนกล้องแบบเร็วนะคะ

รายการเรามาช้านิดนึงแต่ว่าเนี่ยสังเกตว่ายังมีแฟนรายการเนี่ยติดตามกันอยู่อย่างเนืองแน่นเลย

มอบให้คุณผู้ชม เอาล่ะ

ฟังให้ดีผมมีนวัตกรรมไหนมานำเสนอ
คือนวัตกรรมใหม่เราไม่ได้หลอกลวงแต่อย่างใดด้วย
เพราะว่าเรานำเครื่องขูดมะพร้าวคุณผู้ชมมาดัดแปลง
กลายเป็นเครื่องล้างถ้วยข้าวแบบอัตโนมัติ

จะเป็นยังไงติดตามได้ในช่วงของตลอดหาเรื่องค่ะ
เครื่องทุ่นแรงมีหน้าตาแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
และเจ้าเครื่องตัวนี้ก็อยู่ที่ร้านขายข้าวนึ่งอบไอน้ำ

อยู่ที่หมู่เก้าตำบลเบิกไพรอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ที่เขาขายมีทั้งข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอรี่
ข้าวกล้องมันปูและข้าวเสาให้
ส่วนคุณพี่สุพรรณคำมาโฮมอายุ สี่สิบสี่ ปี
หนุ่มเจ้าของร้านกำลังสารวนนั่งล้างถ้วยข้าวนึ่งอยู่หน้าบ้าน
โดยมีเครื่องทุ่นแรงภูมิปัญญาแบบชาวบ้านเป็นตัวช่วย
พี่สุพรรณเล่าว่าเมื่อก่อนเป็นช่างไฟฟ้า

จึงเปิดร้านขายข้าวนึ่งมาได้ประมาณ เจ็ด ปี
ขายทั้งปลีกและส่งวันละประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน ถ้วย
เมื่อขายเสร็จแล้วตัวเองกับภรรยาต้องเสียเวลา
มานั่งล้างถ้วยอลูมิเนียมที่ใช้แล้วกินเวลาหลายชั่วโมง

และบางครั้งก็ยังต้องจ้างลูกจ้างมาช่วยกันล้างอีก สองถึงสาม คน
จึงเกิดความคิดอยากหาเครื่องทุ่นแรงและ save ค่าใช้จ่าย
ก็ปิ๊งไอเดียนำเครื่องขูดมะพร้าวที่มีอยู่แล้ว
มาดัดแปลงซะเลยทำเป็นเครื่องล้างถ้วยอัตโนมัติ
โดยวัสดุอุปกรณ์ก็สามารถหาได้ตามท้องตลาดทั่วไป

ประกอบด้วยมอเตอร์ประมาณครึ่งแรง
ติดตั้งเบรกเกอร์เพื่อป้องกันไฟรั่ว
ส่วนโครงใช้กระมังมาทำเป็นตัวบังกันน้ำกระเด็น
แกนหัวที่ใช้ในการหมุนล้างถ้วยนั้น
เป็นหัวแปลงขนกลมแบบพลาสติก

เพื่อใช้ล้างถ้วยอย่างเดียว
ส่วนวิธีการเพียงนำถ้วยคว่ำเข้าไปในแกน
แกนก็จะหมุนทำให้ข้าวหรือคราบสกปรกหลุดออกได้ง่าย

จากนั้นนำถ้วยไปล้างน้ำยาอีกครั้ง
เพื่อความสะอาดถูกสุขอนามัย
ก็คือเราซื้อเครื่องขูดมะพร้าวมา
เรามาต่อยอดก็คือเราจะเปลี่ยนหัว
เปลี่ยนหัวพวก หัวหัวขูดมะพร้าวอะมาเป็น พวกใส่ซีลเข้าไป
ใส่ฝากันน้ำใส่ หัวขัดเข้าไปอีกตัวหนึ่ง
เพื่อที่จะได้ล้างงานของเราที่จะใช้งานของเราครับผม
ประมาณ สามสี่พันถ้วยครับ ประมาณ สามพัน ถ้า สามพัน ได้ครับ
ก็คือใช้ทุ่นแรงไปเยอะครับ
ใช้ทุนแรงให้ให้แฟนอยู่บ้านเนี่ยคนเดียว
จะได้ง่ายขึ้นง่ายขึ้นต่อต่อการทำงานอย่างเงี้ย

เจ้าเครื่องนี้สามารถทุ่นแรงคนไปได้เยอะ
และต้นทุนต่ำต่อเครื่องประมาณ สองพัน บาทเท่านั้น
ตอนนี้มีอยู่แล้ว สาม เครื่อง
อนาคตเตรียมพัฒนาเครื่องให้ดีขึ้นและปลอดภัยกว่านี้
และจะสามารถเปลี่ยนหัวแกนได้ตามความต้องการ
เพื่อใช้ล้างขวดหรือแก้วอีกด้วย
ยังไม่สมบูรณ์จะมีการต่อยอดขึ้นมาอีกที
ก็คือจะมีรางน้ำฉีดน้ำ
มีล้างแก้วล้างขวดนมอาจจะได้ในอนาคตน่าจะได้ครับได้เลยแหละก็คือจะมีการ สร้างเพิ่ม

แต่กะละมังทุนต้นทุนยังไม่เยอะประมาณนี้ครับ

กะละมังเงี้ยแปรงเงี้ย
แล้วก็ซื้อใหม่มาไม่ไม่ผ่านการใช้งานครับ
แม่แม่แม่ไอเดียพี่เขาดีจริงๆ
อย่างนี้ต้องคอยติดตามดูพี่เขาว่าจะมีอะไรมานำเสนออีก
ขอปรบมือให้รัวๆเลยจ้า
โอ้จอร์จมันยอดมากเลยค่ะ

สำหรับเหล่าบรรดาพ่อบ้านใจกล้าทั้งหลาย

มันสุดยอดจริงราคา

บอกว่าเดี๋ยวเขาจะพัฒนาเป็นเครื่องที่สามารถล้างขวดได้

ผมว่ามันเหมาะมากสำหรับคุณพ่อบ้านใจกล้าทั้งหลาย
เอาไว้สำหรับรับคำสั่งจากคุณภรรยา

แล้วก็ช่วงนี้เดี๋ยวจะพาเข้าวัดเข้าวากันหน่อย

เขาบอกว่ามีกุศโลบายที่ยอดเยี่ยมในการดึงคนเข้าวัดนะครับ
พาไปที่วัดพระนอนปูคาที่นั่นนะครับ
เขาจำลองหุ่นซุปเปอร์ฮีโร่แปลกของ
โอ้โห ตามภาพที่เห็นเลย

ใครที่ชื่นชอบเหล่าบรรดาซุปเปอร์ฮีโร่ไปวัดนี้นี่ถูกใจแน่นอนนะครับ
เป็นหุ่นจำลองซุปเปอร์ฮีโร่อุตต้าแมนกับสไปเดอร์แมน

หรือว่าวัดพระป้านตำบลต้นเป่าอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
รักทุกคนเลย เออนี่คุณผู้ชมไลน์มาไลน์มาบอกนานแค่ไหนก็รอเพราะรักใบตองและคุณชนะ เลิฟเลิฟ
ครับผมเอาล่ะมาดูเรื่องของวัดนี้กันต่อนะครับเขาบอกว่ามีประชาชนแวะเวียนมาชมและถ่ายภาพกันตลอดทั้งวัน
แล้วนอกจากนี้นะครับยังมีนี่เลยรูปปั้นปู่ย่ายักษ์เฝ้าพระนอน
มีคุณผู้ชมถามว่าคุณชนะไปยืนทำอะไรในวัด
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ ไม่ใช่ยักษ์เหรอคะ?
ไม่ใช่ครับไม่ใช่นี่เป็นรูปปั้นปู่ย่ายักษ์เฝ้าพระนอนโดยถือกระบองมือถือแล้วก็แท็บเล็ต
กระบองเนี่ยนะถือเอาไว้แล้วก็มีมือถือแล้วก็มีแท็บเล็ตโอ้โหที่เป็นแบบนี้นะครับเจ้าอาวาสก็ชี้แจงว่าต้องการ
ให้ประชาชนเข้าวัดมากขึ้นจึงพัฒนาวิธีการต่างๆให้เข้ายุคเข้าสมัย ซึ่งที่ผ่านมาทุกคนพากันชื่นชอบและมีผู้ที่เข้ามาที่วัดมากขึ้น ค่ะ
ยังทำบุญและสนใจธรรมะเพื่อชีวิตกันมากขึ้นอีกด้วยนะครับ
มาถ่ายรูป แล้วก็ดึงคนเข้าวัด ก็ ถามว่ามันมันเสียหาย
ปวดท้องว่าสร้างจุดสนใจให้กับวัดเนี่ยก็จะทำให้คนเข้ามาได้
อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องของของคนที่จะพิจารณาเนาะอันใดที่สมควรบ่สมควร

วัดนี้เขาไม่มีมาให้คงให้หวยไม่เอาไม่ใช่นะครับ
นอกจากนี้ยังไง เขาไม่ได้ทำมืออะไรเลย
เอาล่ะนอกจากนี้ครับทางวัดพระปู่นอนปู่พระนอนปูคา
ยังได้ตกแต่งอุทยานครูเจ้าศรีวิชัยอย่างสวยงามครับ
พร้อมทั้งทำท่าเดินทำทางเดินด้วยนะครับเพื่อให้ประชาชนเข้าไปกราบไหว้
พระเจ้าทันใจองค์ใหญ่ที่สุดหน้าตัก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นิ้วอีกด้วย
โดยมีประชาชนพากันไปขอพรแล้วก็แก้บนกันเป็นจำนวนมาก
ขออะไรไว้ถ้าได้ตามที่ขอก็ไปแก้บนกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็เป็นกุศโลบายหนึ่งนะคะที่ทำให้น้องๆหนูๆเนี่ย
แล้วก็ดูซิว่ายักษ์เนี่ยถืออะไรอยู่ในมือถือเหมือนที่เราถือหรือเปล่า

ถือว่าว่านอนสอนง่ายฉันทำเพื่อคุณผู้ชมได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
คุณผู้ชมอันเป็นที่รักยิ่งของเรา แล้วเมื่อสักครู่นี้มีคุณผู้ชมส่งข้อความมาว่า
ที่ราชบุรีเนี่ยร้อนมากพูดถึงราชบุรีเดี๋ยวเราพาไปราชบุรีดีไหมคุณชนะ
ร้อนอยู่ร้อนอยู่แต่ว่าที่จะพาไปไม่ได้ไปดูความร้อน ไปดูนี่แหละครับกะหล่ำดอกเขาออกดอกงดงามเลยทีเดียวที่นั่นใช่แล้ว แล้วก็เขา ปลูกกันอย่างไรมีเคล็ดลับยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันหน่อยในช่วงของค่ะอืมไปไล่เลยเหรอคะ ดิฉันชอบทาน ค่ะ
หัศจรรย์แห่งเมล็ดพันธุ์ครับ สนับสนุนโดยบริษัทเจียไตเมล็ดพันธุ์ตราเครื่องบินคุณภาพดีการันตีความงอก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
วันนี้ผมพามาที่จังหวัดราชบุรี
ที่นี่อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่เขาบอกว่าขึ้นชื่อ
นั่นก็คือกะหล่ำดอกที่นี่นะครับปลูกออกดอกดีจริง
ซึ่งเขามีวิธีการแล้วก็มีเคล็ดลับยังไงในการปลูกกะลำดอกที่นี่
เจ้าของเขาชื่อเปิ้ลเปิ้ลสองเปิ้ลดับเบิ้ลเปิ้ล
ใครเป็นเปิ้ลคนไหนยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันครับ
เอาล่ะเราเจอแล้วครับสองคนเดี๋ยวเราไปถามก่อนว่าเขารู้จักคนที่ชื่อเปิ้ล
เปิ้ลเปิ้ลเปิ้ลเปิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเปิ้ลเออสองคนนี้แหละเขารู้จักไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับผมมาจามตามหาคนที่ชื่อเปิ้ลกับเปิ้ล
นี่นี่แหละค่ะ ครับ คนนี้เปิ้ล แล้วด้านหลังคุณล่ะครับ
ก็เปิ้ลเหมือนกัน เปิ้ลเหมือนกันเป็นอะไรกัน
เป็นแฟนกันสามีแฟนกันสามีภรรยากันแล้วก็ชื่อเหมือนกันด้วย
ชื่อเปิ้ลกับชื่อเปิ้ลกะหล่ำดอกของพี่เขาบอกว่าโอ้โหมันออกดอกงามมากมีเคล็ดลับอะไรครับ
ก็เราก็ต้องใส่ใจเรื่องการดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยฉีดยา ครับ
อย่างแรกเลยเราได้เมล็ดพันธุ์เราเอามาจากไหนเอ่ยเมล็ดพันธุ์เนี่ย
ก็มีบริษัทของเจียไต่ นะ เขาก็เอามาให้เราทดลอง เราก็ทดลองดูก่อนว่ามันดีไม่ดีก็ปลูกทีละน้อยๆ ครับ อืม

ก็ดีออกผลผลิตดีออกเร็วตัดได้เร็ว ไม่ต้องเปลืองน้ำ ครับ
ไม่ต้องเปลืองน้ำด้วย ระยะเวลาในการปลูกตั้งแต่เมล็ดพันธุ์เลย จนเก็บเกี่ยวใช้เวลานานไหมครับ อ่า
ก็ประมาณหลังจากย้ายก้าเลยนะ ก้าหนึ่งเดือนเราเพาะพอเราปลูกนี่ก็ประมาณสี่สิบวันเราได้ตัดแล้วของพันเจียไต่นะ ครับ
แต่อีกอย่างหนึ่งที่สงสัยก็คือมันก็ต้องมีวัชพืชมีอุปสรรคในการปลูก สิ่งสำคัญในการปลูกอุปสรรคของมันคืออะไรครับ
ก็บางทีมันก็จะมีเป็นพวกต้นไม้ขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ ต้องเราก็ถอนแล้วก็ดูแล จ้างเขามั่งอะไรมั่งเพราะเราทำคนเดียวทำไม่ไหว เยอะ ครับอืม ครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมแล้วก็เกษตรกรที่ดูอยู่ผมเชื่อว่าน่าจะสนใจพอสมควรละกับกะหล่ำดอกที่นี่ช่วยแนะนำหน่อยวิธีในการปลูกแล้วก็ใครที่สนใจจะมาปลูกแบบเราเนี่ยควรจะต้องทำยังไง
ก็ถ้ามีที่นะ ปลูกได้เลยไม่ต้องสนใจอะไรมาก เพราะว่ามันได้เงินดี รายได้ดี ใช่ปลูกง่ายดูแลง่ายถ้าเป็นหน้าแบบ หน้าปกติของมัน ครับ ครับ ปลูกง่าย ครับ
ปลูกได้อยู่แล้วดูแลง่าย หน้าหนาว เอาละงั้นผมขอดูสักหนึ่งหัวได้ไหมแบบชัดๆเลยว่ามันใหญ่โตขนาดไหน เอา ออกมาดูหน่อยนี่ตัดกันแบบสดๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ชับ โอ้เหลืองน่ารับประทานเลยทีเดียวนี่คือขนาดที่เก็บเกี่ยวได้พอดี โตเต็มวัย อ่า ฝัน ได้ ได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมได้มาแล้วนี่โอ้โหหัวเบิ่มเทิมเลยสำหรับเจ้ากะหล่ำดอกที่เห็นอยู่นี้สีทองอร่ามน่ารับประทานมากช่วงนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งสองด้วยนะครับ
ทั้งสองเปิ้ลเลยขอบคุณครับพี่เปิ้ลครับ เอาล่ะคุณผู้ชมไม่หมดเท่านี้เดี๋ยวพี่ทั้งสองเปิ้ลจะพาผมไปเลือกต่อ
เพราะว่าหัวเดียวมันพอที่ไหนเอาอีกสักหัวสองหัวเดี๋ยวไปฝากคนที่บ้านนะครับส่วนช่วงนี้ต้องลาไปแล้ว
ไปกับพี่ทั้งสองคนเจอกันสัปดาห์หน้าในช่วงของมหัศจรรย์แห่งเมล็ดพันธุ์ครับ เจนครับ
เป็นไงน้องใบตองใหญ่มากใหญ่มากแล้วก็ดูสดมากด้วยนะคะ
ฉันชอบทานมากเลยนะกะหล่ำดอกเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณชนะเอามาฝากบ้างมันก็จะดีกว่านี้
ไม่เคยมีอะไรติดไม้ติดมือกลับมาฝั่งนี้ฉันเลย
บ้างบางครั้งบางคราที่ฝากมาแต่บางอย่างเนี่ยเอามาฝากมันนั้น

คุณนี่ก็ไม่รับมุกผมเลย

ใครที่เป็นสายหวานรับรองเลยว่า
ของหวานของกินอาหารโบราณขนมพื้นเมือง
อร่อยเนี่ยมาเพียบเลยนะคะอดใจรอสักครู่ค่ะ